ว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เกินกว่าเหตุไหม
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะแกขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดในช่องจอดมอเตอร์ไซค
แต่ปรากฏว่าตอนที่จะเอาออกเนี่ยเอาออกไม่ได้
รถเก๋งมาจอดขวางปิดทางอยู่
สิ่งที่เขาทำคือไปหาก้อนหินมาค่ะ
มาขีดมาขูดรถเก๋งแบบนี้ค่ะแล้ว
ปรากฏว่าผู้ชายที่เขายืนเห็นเหตุการณ์เนี่ย เขายกมือถือมาเลยมาถ่ายคลิปเพราะเขาก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะไอ้ลักษณะแบบนี้มันเกินกว่าเหตุไหม โอ้โฮ
เขาบอกว่ารู้แหละว่ารถเก๋งผิด

แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขูดไปขีดรถเขาแบบนี้ไง

ก็คือนายสารวุฒิสามารถอายุสามสิบสองปีนะคะ
หลังจากที่ไปเจอเหตุการณ์นี้พอดี
เพราะคุณสารวุฒิเห็นว่าการกระทำแบบนี้

แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขูดขีดรถเขาแบบนี้
คือเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเดิมทีเดียวจุดที่รถเก๋งจอดเนี่ย
เมื่อก่อนให้รถจอดได้นะ
แต่เพิ่งจะมาทำเป็นทางเข้าออกของมอเตอร์ไซค์
คนขับรถเก๋งอาจจะไม่ทันสังเกตก็เลยมาจอดตรงนี้

เพื่อให้คู่กรณีเขาได้เจอกันเจรจากันไกล่เกลี่ยกัน
แล้วก็จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งเพื่อเตือนสติว่า
มีสติก่อนสตาร์ทนะคะก่อนที่จะไปขูดไปขีดรถเขา
เนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้มันเกินกว่าเหตุไหม คือ ครับ

ผมมองว่าการกระทำแบบนี้ครับมันเป็นการกระทำที่ที่ไม่สมควรมาก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถของเราเองอย่างนี้ครับ
แล้วเป็นรถยนต์ด้วยแบบนี้เราก็เราก็ ไม่พอใจแน่นอนเลย
จะมีคนมาทำแบบนี้แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนทำนะครับ
ซึ่งผมเองก็มีรถยนต์และผมมองว่า
ใครมาขีดรถเราเราก็ไม่พอใจนะเอาจริงถึงว่าเราจะผิดนะ
คุณค่าซ่อมไม่ได้ถูกนะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยชี้พิกัดนิดหนึ่ง
อยู่ในท้องที่ของสพป่าตองจังหวัดภูเก็ต
เบื้องต้นทางโรงพักบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์

แต่ตรวจสอบคลิปที่ปรากฏแล้วนะคะ
พบว่ารถเก๋งไปจอดคล่อมเลนในช่องที่
ขึ้นลงชายหาดป่าตองของนักท่องเที่ยว
และไอ้ช่องนี้เป็นช่องขึ้นลงขึ้นลงของรถจักรยานยนต์ด้วย
คือก็จอดผิดที่ผิดทางจริง ครับ ก็จอดผิดจริง
แล้วก็จะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนต่อไป
เพราะดูจากคลิปแล้วตำรวจบอกว่าเข้าข่ายผิดทั้งคู่
คือคนขับรถเก๋งอย่างที่บอกไป
มีความผิดฐานจอดรถกีดขวางทางเดินรถ

ส่วนผู้หญิงที่ไปขูดไปขีดรถเขาเนี่ยนะคะ
ก็คือมีความผิดทำให้เสียทรัพย์
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหาตัวทั้งสองคนนะคะ
คือต้องคิดให้ดีนะคนหนึ่งเนี่ยผิดกฎการจราจรใช่ครับ

อีกคนทำให้เสียทรัพย์เนี่ยโทษหนักกว่า ครับ